เป็นคนที่เคยมีข่าวดังเกี่ยวกับคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี

ใช่วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีทราบข่าวว่า
นางสาวฟ้านางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัย
ซึ่งเคยเป็นหนึ่งในพยานฝั่งครูปรีชา

ทีมข่าวเราก็เลยเออลองไปดูซะหน่อยคุณเข็มมาสอน
ที่นี่ฮะบริเวณลานสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชบางใหญ่ซิตี้นะครับ

เมื่อช่วงสงกรานเคยไปร่วมงานรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ที่เนี่ย
แล้วก็บอกว่าถ้าบนบานสารกล่าวว่าถ้าเกิดสำเร็จดังหวังเอาไว้

วันนี้สำเร็จแล้วก็เลยเนี่ยฮะ
แต่งตัวแบบเต็มมาแบบเต็มที่เลยอะนะเต็มชุดเลยมารำแก้บนนะครับ
แต่ยืนยันว่าสิ่งที่ได้ได้บนบานเอาไว้เนี่ยไม่เกี่ยวกับ
เรื่องคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีนะ ก็อย่างที่ท่านเห็นในภาพแล้วครับ
มาในชุดแต่งที่มาชุดฉุยฉายพราม
มีการเตรียมมาลัยดาวเรืองจุดทูบเทียมกลับไหว้นะครับ
แล้วก็ร่ายรำฉุยฉายพรามนะฮะ
นางสาวฟ้าบอกกับทีมข่าวของเราว่า
การไล่รำในครั้งนี้ก็ฝึกซ้อมมา สี่ห้า วันนะครับ
ตั้งใจรำถวายสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช

ตอนช่วงสงกรานที่โดนกระแสมรสุมวิพากษ์วิจารณ์หนักมาก
โดนทั้งโอ้โหสารพัดเลย
ก็มีโอกาสได้มาทำบุญที่นี่
ก็เลยบนกับพระเจ้าตากศิลป์ไว้ว่า
ถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยไม่ได้ทำผิดถ้าเกิดว่าลูกโดนกันแกล้งเนี่ย
ก็ขอให้ทุกอย่างปรากฏขอให้ความจริงทุกอย่างปรากฏอะไรอย่างนี้
แล้วก็ขอให้คนที่ทำเรามีอันเป็นไปก็แช่งด้วยนะคะ
แล้วก็คิดไว้ว่าวันที่เก้าเดือนหน้าก็คือเดือนที่แล้วมันเมษา
วันที่เก้าที่จะถึงเนี่ยพฤษภาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าอายการจะสั่งฟ้องหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกว่าเออเอ๊ะท่านจะสั่งฟ้องไหม
คดีสำนวนเราจะเป็นยังไงก็รู้สึกหนักใจนะคะ
ตอนนั้นก็บนรวมไปด้วยเกี่ยวกับคดีความค่ะ
แล้วพอขึ้นศาลเนี่ยก็ดีใจเพราะว่าศาลไม่มีคำสั่ง
ก็คือสารก็สั่งปล่อยตัวไม่ไม่ต้องมารายงานตัวแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวรออายการว่าท่านจะสั่งฟ้องไหมอะไรอย่างนี้
แต่ที่ดูสำนวนนี้ก็คือบอกเลยว่าสบายใจ

แต่คิดว่าท่านคงเมตตาเพราะว่าท่านก็ให้ดูสำนวนแล้วว่ามันมันอ่อนมาก
ตั้งใจว่าวันนี้แหละวันดีเนี่ยคือสิบห้าค่ำเดี๋ยวเราจะมาลำถวาย
ไม่รู้ว่าพร้อมไม่พร้อมเราต้องมาเราต้องพร้อมอะไรอย่างนี้
ส่วนตัวก็เหมือนรู้สึกสบายใจแล้วอย่างที่พี่ฟ้าบอก
ใช่สบายใจสบายใจแล้วตั้งแต่หลังวันที่เก้าที่ผ่านมานะคะเก้าพฤษภา
คือบอกตรงว่ามันเหมือนแบบเป็นอีกคนนึงเลย
มันสบายใจมันไม่ได้คิดกังวลอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่โดนฟ้อง
สารอายการท่านสั่งฟ้องต่อเนี่ยเราก็ต้องประกันตัวนี้
ชั้นศาลต่อแล้วก็ต้องหาเงินมาประกันตัวอีกแสนนึงอะไรอย่างนี้
ก็คิดก็หนักใจเหมือนกันแต่ก็คิดก็อธิษฐานบอกสิ่งสิทธิ์ตลอดว่า
ขอให้สิ่งสิทธิ์ช่วยลูกนะเพราะว่าลูกไม่ได้ทำจริงแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายกับใครอะไรอย่างนี้
ที่ผ่านมาเนี่ยถามว่า เรื่องคดีหวยเนี่ยมันก็เป็นบทเรียนให้เรารู้อย่างหนึ่งว่า
เราถูกหลอกใช้นะ ที่ผ่านมานี่เราแบบเราอึดอัดเราอยากจะพูดให้สังคมรู้แต่มันก็ไม่เกิดประโยชน์แหละ
เราไม่พูดดีกว่าเราเงียบไปดีกว่าอะไรอย่างนี้
เราก็ได้เห็นว่าเพื่อนแท้ในยามยากมันเป็นยังไง
แล้วการที่เราเข้ามาตรงนี้บอกเลยว่าทุกคนเข้ามาเนี่ยหลอกใช้แล้วก็หวังผลประโยชน์จากเราทั้งนั้น
อันนี้ไม่พูดคือปฏิเสธไม่ได้เลย แต่เราก็ทำตัวเราเอง เพราะว่าเราก็ไว้ใจคนอื่นมากเกินไปใช่ไหมคะ
พอหลังจากบวชปั้งมันก็คิดได้หลายอย่างแล้วก็ถอยประกาศถอยแล้วก็หยุดเลยไม่เอาไม่วุ่นวายกับคดีหวย
อ่า บอกว่าถูกหลอกใช้คดีหวยสามสิบล้านใช่
ฟ้าก็เลยบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องคดีความก็รู้สึกสบายใจแล้ว ครับ
แต่ยังมีคู่กรณีบางคนไปว่าเธอในโลกโซเชียลไม่หยุดไม่หย่อน
เอาเลยฮะเธอบอกว่าไม่เข้าใจเหมือนกันเธอไปทำอะไรให้
ทำไมต้องมาว่าเธอแบบนี้ทำไมต้องมาเรียกเธอว่าติ๊วปิด อะไรนะ
อ๋อ แล้ววัยรุ่นก็ติ๊บปิดป่ะ
อันนี้ในความหมายตรงตัวของภาษาอังกฤษเขานะ
ใช่ค่ะดิฉันไม่ได้ว่าใครนะแปลให้ฟัง
ก็เนี่ยเธอบอกว่าคุณไปว่าเขาในโซเชียลเยอะเลยเนี่ยค่ะ

แล้วก็กรณีดรสุกิตภูลศรีเกษมด้วย
ที่ดรสุกิตก็ไม่รับสายเธอละเหมือนกับเลิกคบไปแล้วอย่างนี้
ก็บอกว่าอยากจะอวยพรท่านยังไงก็ยังนับถือท่านอยู่นะคะ
ครับ ดูความเคลื่อนไหวของคนอื่นที่อยู่ในคดีหวยสามสิบล้านเนี่ยนะครับ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ก็บอกว่าไม่ขอให้ฆ่าคนชื่อฟ้าตลอดไป
การที่มาท้าต่อยท้าตีแบบนี้ไม่สนใจอยู่แล้ว
ขอให้ไปเจอกันที่ศาลวันที่สิบเก้ามิถุนายนนี้ดีกว่า

เคยให้ราคาเขาอยู่แล้วสิบเก้ามิถุนาไปที่ศาลดีกว่าเพราะผมฟ้องเขาแล้วเป็นจำเลยที่หนึ่งเป็นจำเลยแล้วผมฟ้องเขาละเมิดหนึ่งล้านบาทด้วยก็ไปเตรียมหาเงินมาให้ดีแล้วกันผมฟ้องเขาผมไม่ผมไม่มีถอนฟ้องและที่สำคัญคือวันที่เนี่ยสามสิบพฤษภาเนี่ยศาลคดีทุจริตประพฤติมิชอบกลางเนี่ยจะมี
ถ้าหากศาลยกนะเขาก็เตรียมตัว รอหมายสารได้เลยอีกคดีหนึ่ง
ผมจะฟ้องเขาในข้อหาฟ้องเท็จอีกคดีหนึ่งแน่นอน

แล้วผมก็ไม่เคยมองเขาอยู่ในสายตาอยู่แล้ว
วันนี้เขาบอกได้เลยว่าทำไมเขาต้องมาออกสื่อ

เพราะว่าในส่วนของพี่น้องประชาชนไม่มีใครให้ราคาเขาแล้ว

ฝากบอกไปถึงฟ้าว่าที่ผ่านมาที่เคยช่วยเหลืออะไรกันเนี่ย
หลังจากนี้ไม่ขอเข้าไปช่วยอะไรอีกแล้วใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น
ก็จริงเนี่ยไอ้เพราะที่จะช่วยเหลือก็เลยโดนสังคมเนี่ย
เขาว่า ใช่ไหมก็เลยต้องถอนตัวออกมานะครับ
จริงสิ่งต่างเนี่ยความจริงมันย่อมปรากฏ
ถ้าเราไม่ได้ทำผิดนะฮะขบวนการยุติธรรมของเราเนี่ย
มันก็ทวงดุลกัน มันมีตำรวจ มีอัยการแล้วก็มีศาลนะครับ
เพราะฉะนั้นเองสิ่งถ้าไม่ได้ทำผิดก็ไม่ต้องกลัว
ส่วนกรณีที่นายอัจฉริยะออกมาท้าดวนแล้วนางสาวฟ้าออกมาบอกว่าโกรธแทน
ดรสุกิตก็ฝากไปถึงนายอัจฉริยะนะครับ
อย่างอัจฉริยะนี่มันก็พูดไปเรื่อยนะฮะวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมิถุนาเนี่ยไปการนะ
อย่าเลื่อนคดีก็แล้วกัน แล้วก็จะรู้ว่านะฮะนรกก็มีจริง
ศาลเนี่ยนะฮะผิดหรือถูกเนี่ยศาลจะเอาเข้าเข้าคุกเอง นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าศักดิ์แต่พูด
ผมไม่ได้ให้ความสำคัญเขาเลยนะคนอย่างนี้
แล้วอย่างฟ้าเองเนี่ยนะฮะก็ไปหาทนายที่ดีผมคงไม่มีเวลาที่จะทำให้ นะฮะ
ก็ยินดีด้วยที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านพ้นไป
แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเป็นบทเรียนนะฮะเวลาจะพูดอะไรเนี่ยให้คิดสัก
กับคุณอัจฉริยะพูดไปแล้วก็โดนเป็นร้อยคดีนะฮะ
ไม่ใช่สิบเจ็ดคดีเป็นร้อย
มีไปเรื่อยนะฮะบอกคณะ
หาทางนะไอ้ทีมกฎหมายเขาว่าไม่ติดคุกหรอก
คนที่จะติดคุกก็คือเขานะ

เออมันปากหมามันไม่กล้าหรอกนะ
คนอย่างมันทุกวันนี้ให้มันเอาตัวรอดก่อนเถอะ
คนจองกระถิ่นเยอะนี่ได้ข่าวนะฮะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยให้กล้าหน่อยไปนะ
ศาลกาญจนบุรีอย่าเลื่อนนะ

เราก็มีน้ำจิ้มมาให้ในช่วงเวลาที่คดีนี้

ก็ฝากถึงกันละกันผ่านหน้าจอนะคะ